สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
เราพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยี่สิบสามนาฬิกา
สำหรับในทุกๆวันศุกร์นะครับไทยรัฐเจาะประเด็นก็จะเน้นเจาะสถานการณ์ในต่างประเทศ

นาฬิกาสี่สิบหกนาทีตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
แผ่นดินไหวระดับ เก้า ซึ่งถือว่ารุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
แต่หลังจากนั้นไม่นานมหันตภัยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็น

นั่นก็คือซึนามิลูกโตที่ซัดเข้าชายฝั่ง
แต่ยังไม่ทันที่คนญี่ปุ่นจะได้ตั้งตัวครับการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสี
จากโรงไฟฟ้าที่ถูกซึนามิพัดถล่ม
ก็ได้ทำให้เกิดวิกฤตนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา
นี่คือเหตุการณ์ที่คนญี่ปุ่นไม่มีวันลืม

คนญี่ปุ่นได้ร่วมกันรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
ที่จะเป็นเครื่องเตือนให้พวกเขาดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาท
ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อาจจะเกิดมหันตภัยครั้งใหม่ได้ทุกเมื่อครับ
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโกะ
เสด็จเป็นประธานในพิธีไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหว
และคลื่นซึนามิพัดถล่มญี่ปุ่นเมื่อ ห้า ปีก่อน ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติในกรุงโตเกียว
พร้อมด้วยบุคคลสำคัญและผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุในครั้งนั้น
รวม หนึ่งพันสองร้อย คน ที่เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง
โดยพิธีเริ่มขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีตามเวลาในท้องถิ่น
ซึ่งเป็นเวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว

นีทรงนำผู้เข้าร่วมพิธียืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที
ขณะที่รถไฟได้หยุดวิ่งชั่วคราวในเวลาดังกล่าว
จากนั้นนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวสุนทรพจน์ภายในงาน
คำมั่นว่าจะนำพาประเทศเดินหน้าก้าวข้ามวิกฤตเลวร้ายต่าง
ตามรอยที่บรรพบุรุษเคยทำมาให้ได้
ขณะที่สมเด็จพระจักรพรรดิทรงตรัสแสดงความห่วงใยต่อประสบกนิกร
ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดฟุกุชิมะที่ยังไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่อาศัยได้
เพราะยังพบการรั่วไหลของกำมันตรังสีปนเปื้อน
จากเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เสียหายจากซึนามิ
เช่นเดียวกับที่บริษัทเทปโก้ผู้ดำเนินกิจการโรงไฟฟ้าของญี่ปุ่น
ก็ได้จัดพิธีไว้อาลัยให้แก่เหยื่อจากเหตุแผ่นดินไหวที่สำนักงานใหญ่เช่นเดียวกัน
โดยพนักงานบริษัทต่างยืนสงบนิ่งไว้อาลัย
ขณะที่บรรยากาศด้านหน้าสำนักงานใหญ่ของบริษัทเทปโก้
ก็เต็มไปด้วยผู้มาชุมนุมประท้วงต่อต้านนิวเคลียร์นะครับ
รวมตัวกันที่สวนสาธารณะในกรุงโตเกียว
ก่อนจะเดินเท้ามาอย่างด้านหน้าอาคารของเทปโก้
เพื่อถามหาความรับผิดชอบจากเหตุสารกำมันตรังสีรั่วไหล

ทำกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดจากตำรวจ

ไม่มีรายงานเหตุรุนแรงใดๆครับ